ช่วงตลอดตลาด

ก็เลยจะพาไปเช็คราคาของผลไม้กันก่อนนะคะ
ไปดูราคาผลไม้วันนี้กันว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ
ฝรั่งกิมจูวันนี้ค่ะ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปค่ะห้าสิบบาทต่อเข่งต่อกิโลกรัมนะคะขออภัย
มะละกอฮอนแลนด์ค่ะ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์นะคะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ไปเช็คราคาของเนื้อสัตว์กันบ้างนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่นะจ๊ะห้าบาทต่อฟองค่ะ
ส่วนอินทพรรมก็บอกไปแล้วเนาะว่าราคาแต่ละสายพันธุ์ไม่เท่ากัน
มันก็จะปรับเปลี่ยนตามช่วงด้วยยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะจ๊ะ